เปิดมาประมาณ ห้าหกสิบ ปีแล้ว

วิปป้ามันทุกของดีนะมันคือการรับน้ำหนักมันดี
คนตัวสูงหน่อยจะได้เปรียบเพราะเวลาวางขามันเหมือนแมงมุมอะเวลาวางพวกมันจะนิ่ง
ขั้นตอนการขึ้นผ้านะครับก็คือเอาตะแกรงเสียบเข้าไปในตัวถังเวสป้า
เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกร้อยเข้าไปในตะแกรงกับตัวถังรถ
เครื่องของเวสป้ามันจะอยู่ด้านหลังครับ เวลาเราขึ้นผ้าครับ มันก็ต้องมีคนถ่วง
ข้างหน้าคนหนึ่งมันก็จะไม่ล้มครับ
ขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็เอาเชือกผ้า รัดแล้วก็ดึงให้แน่นทั้งสองข้างซ้ายขวาเหมือนกันครับ
ถ้าเรามีผ้าที่แน่นมันก็จะไม่มีคอนโทรภาพ
ถ้าเราไม่มีคอนโทรภาพเราจะต้องเอาเชือกร้อยเข้าไปในตะแกงกับตัวถัง